เปิดปากกับภาคภูมิ
อะไรไม่มีไม่มีอะไร

วันนี้ผมมาทำให้เห็นให้คนเนี่ยทั่วโลกเห็นว่า
คนไทยถ้าสมมุติไปกระทำเขาจนหมดเนื้อหมดตัว
ก็มีคนไทยคนอื่นที่พร้อมจะออกมาช่วยเหมือนกัน

ผมบอกไว้ก่อนนะผมช่วยเรื่องนี้ผมช่วยฟรี
เพราะอะไรเขาบอกว่าเขาหมดตัวแล้ว
ก้อนสุดท้ายคือเงินที่เดินทางมาหาผม

วันนี้เราคุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่

จอมพลังบอกว่าถูกผู้หญิงไทย

มีตำแหน่งทางราชการด้วยนะครับ

เอาเงินเอาทองไปจนหมดเนื้อหมดตัว

ที่บ้านเกิดของเขาที่ฮอนแลนด์

หวังว่าสักวันหนึ่งเกษียณ
จะมาใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยไป
ไปมาหมดเนื้อหมดตัวเป็นหนี้เป็นสินด้วย

ก็เลยมาขอความช่วยเหลือจากคุณกันจอมพลัง

ร้องเรียนที่กระทรวงมหาดไทยนะฮะ

ขณะเดียวกันเรื่องทางคดีก็ไปแจ้งความแล้ว

ผมได้คุยกับคุณกันจอมพลังเนี่ยคุณกันจอมพลังบอกว่าผู้หญิงคนนี้นะฮะ มีชายชาวต่างชาติ
ติอีกคนนึงที่ส่งเรื่อง

ซ้อนกันระหว่างกันระหว่างคุณปีเตอร์ด้วย

เดี๋ยวยังไงผมจะเล่าให้ฟังแล้วก็เปิดเสียงให้ฟังกันแล้วกันนะครับ
แขกรับเชิญในรายการนะครับวันนี้สี่ท่านด้วยกันนะครับแน่นอนว่าคุณปีเตอร์นะครับ
ชายชาวฮอนแลนด์ที่เป็นผู้เสียหาย มีคุณกันจอมพลังที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องนี้
ทนายโนบิด้วยนะฮะที่เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องนี้
และผู้หญิงอีกท่านหนึ่งที่อยู่ข้างคุณปีเตอร์ชื่อคุณลียา เป็นอดีตภรรยาของคุณปีเตอร์
คุณลีย่าบอกว่าเธอเองก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้เสียหายเหมือนกัน
เนื่องจากหลังจากหญิงสาวคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณปีเตอร์เนี่ย

เอาละครับเดี๋ยววันนี้ คุณลีย่าจะช่วยพูดคุยกับคุณปีเตอร์ให้นะฮะ
เป็นภาษาดัชใช่ไหมฮอนแลนด์
คุณปีเตอร์อายุเท่าไหร่ฮะ
อายุหกสิบสองค่ะหกสิบสอง
ถ้าหกสิบสองปัจจุบันถือว่ายังทำงานอยู่ไหมฮะที่ฮอลแลนด์
ทำงานอยู่ค่ะจนถึงอายุหกสิบเจ็ดค่ะ

ทำงานก็คือบริษัทเอกชนเกี่ยวกับด้านการเงิน

ลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะว่าว่ามันไปยังไงมายังไงฮะถึง
ถึงแบบโอ้โหหมดเนื้อหมดตัวขายบ้านขายที่ดิน
เอาทรัพย์สินเงินทองเงินดงเงินเดือนโอนให้กับผู้หญิงคนนี้หมดเลย

ตอนแรกพี่ก็ไม่รู้ใช่ไหมคะว่าเขาแอบติดต่อกัน
ค่ะแล้วตอนนั้นอะพี่กลับมาเมืองไทย
แล้วคุณปีเตอร์เล่าให้ฟังว่าเขาได้ติดต่อผู้หญิงคนนึงที่เมืองไทย
ค่ะแล้วก็เขาเล่าให้ผู้หญิงฟังหมดเลยว่ามีแฟนอยู่ที่ต่างประเทศ
ตอนนั้นคือปีสองพันสิบเจ็ด ใช่ไหม สองพันสิบเจ็ดค่ะ

ตอนแรกเขาคิดว่าเขาจะคุยเฉยแต่ผู้หญิงพยายามดึงเขาไปหา
ว่ามาเรียนรู้กับฉันสิมาหาฉันสิ
ตอนแรกพี่ก็ไม่รู้หรอกว่าเขาแอบติดต่อกัน
พอพี่กลับไปกลับจากเมืองไทยครับ
แล้วคุณปีเตอร์ก็ไปทำงานที่จีน
แล้วทีนี้หลังจากนั้นเขากลับไปฮอแลนด์ใช่ไหมคะ
แล้วพี่รู้สึกว่ามันไม่ปกติ
แล้วทีนี้พี่ก็เห็นว่าผู้หญิงโทรไปหาเขา

พี่ก็เลยถามเขาเธอติดต่อผู้หญิงเหรอ
บอกฉันนะพูดความจริงกับฉัน
แรกแรกเขาก็ไม่กล้าพูดแต่หลังมาเขาก็เล่าให้ฟัง
แล้วผู้หญิงรู้ไหมว่าเธอมีฉัน
รู้ฉันเล่าฟังทุกอย่างตั้งแต่ครั้งแรกเลยนานเท่าไหร่
เขาบอกตั้งแต่เดือนเริ่มเดือนมกรากุมภาที่คุยกัน
แล้วก็ผู้หญิงก็ชวนเขาตลอดให้ไปหา
แล้วจากนั้นหลังจากนั้นน่ะ พี่ก็เลยโทรไปหาผู้หญิงครับ
โทรไปถามว่า รู้จักปีเตอร์ไหมแล้วปีเตอร์มีแฟนอยู่
ผู้หญิงตอบว่าแล้วไงคะ เขาเข้ามาในชีวิตหนูแล้วอะ
พี่บอกหนูช้าไปหนูจะเอาอืมเขาพูดอย่างเงี้ยค่ะอืมอ่า
คืออย่างนี้ หลังจากนั้นคุณลีย่าก็เลยต้องเลิกกับคุณปีเตอร์นะ

ก็คือคุณปีเตอร์ที่คลิปที่เป็นคลิปที่ที่คุณปีเตอร์อัดคลิปออกมา

บอกเล่าเรื่องราวต่างเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ

Dat het echt, uh, ja, dat niet verder kon eigenlijk. เขาบอกว่าที่เขาอัดคลิปเขาไม่ได้ตั้งใจจะประจานอะไรผู้หญิงเลย อ่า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
ในคลิปที่อัดเอาไว้นะฮะ บอกว่ารู้จักกับหญิงสาวชาวไทยคนหนึ่งเธออยู่ที่สกลนคร ผ่านทางเว็บไซต์นะเกี่ยวกับเรื่องของ หาคู่นะฮะ คุยกันสุดท้าย
ขณะนั้นนะครับ แล้วก็พูดคุยกัน ก็เริ่มคุยกันไปถึง
อนาคต วางแผนว่าเดี๋ยวกระสงเกษียณเสร็จแล้ว
มาอยู่ที่เมืองไทยเดี๋ยวจะส่งเงินส่งทองให้เขา
สุดท้ายเนี่ย ส่งส่งจริงจริงอืม
ขายบ้านขายที่ดินอะไรต่างนานาแล้วส่งเงินมาให้เขาทั้งหมดเนี่ย
รวมแล้วเนี่ย บอกมีสลิปด้วย ค่ะ
รวมแล้วเท่าไหร่ฮะถ้าดูจากสลิปทั้งหมดเลย
ถ้าดูจากสลิปทั้งหมดก็สี่ล้านกว่าค่ะ
ส่งมาถึงปีปลายปีที่แล้วสองพันยี่สิบสอง ใช่ค่ะ
จากสองพันสิบเจ็ดมาถึงสองพันยี่สิบสอง นะฮะทีนี้ ค่ะ
ไอ้การส่งเงินการการเจอเจอกันในช่วงเวลานั้นเนี่ย
ริยะช่วยถามคุณปีเตอร์ให้หน่อยว่าทำไมถึงถึงรักแล้วก็ไว้ใจ
แล้วก็ส่งเงินให้กับเขาตอนที่มาเจอเขาที่เมืองไทยแล้วก็ส่งมา
ตลอดจนจนรวมบอกว่ายืนยันว่ามีสลิปเนี่ยสี่ห้าล้านเนี่ย
ด้วยลึกอาทิมเมสเขากลับไปด้วยว่า
กล้านาก่อนนะครับ
ลาทอยู่กัน
เขาบอกว่าเพราะผู้หญิงบอกเขาว่า
ให้ไว้ใจได้เพราะฉันทำงานข้าราชการ

ไม่มีปัญหาแล้วก็

คือหลายหลายอย่างที่ทำให้เขาเพราะว่าผู้หญิงก็แบบ
บอกพูดเรื่องอนาคตทุกอย่างทั้งหมดเลยค่ะ

เท่าไหร่นะสี่ล้าน สี่ล้านเจ็ดนะนายโนบิ สี่ล้านกว่า อันนี้ไม่รวมเงิน สี่ล้าน
บอกมีสลกสลิปชัดเจนเลยคุณกันตอนที่ครับผม ครับ ค่ะ
คุณลียาติดต่อมาก่อนใช่ไหมครับหลังจากที่มันเกิดเรื่องเกิดขึ้น
ตอนแรกที่เรื่องเกิดขึ้นใช่ไหมคะกับเขา
คือไม่รู้เหมือนกันว่าจะช่วยเขายังไงดี
ในคุณไซก็เลยบอกว่าเอางี้ไหมเดี๋ยวจะลงโซเชียลให้
เพื่อที่จะหาคนทนายมาช่วยอะไรมาช่วย
เพราะว่าปีเตอร์เขาหมดตัวแล้วไม่มีใครที่ไม่มีเงินพอที่จะหาทนายเอง

เอางี้ถ้าเกิดความสัมพันธ์ในการเจอกันเนี่ย
คุณปีเตอร์ได้เจอกับผู้หญิงคนนี้สมมุติว่าชื่อคุณพัฒน์ก็แล้วกันนะ
เขาเป็นเจ้าหน้าที่ของอบจใช่ไหม

ปัจจุบันอยู่ อยู่ที่จังหวัด สกลนคร สกลนคร

ผู้หญิงตอนนี้น่าจะสี่สิบเจ็ดปีค่ะ
คุณปีเตอร์เขาได้เจอกี่ครั้ง เคยเจอกี่ครั้ง
เขาเจอกันกี่ครั้ง
เขาเป็น๔ครั้งเจอกัน

เขาบอกว่าเขาได้เจอผู้หญิงสี่ครั้ง

แล้วก็ปีสองพันสิบเก้าอีกหนึ่งครั้ง
หลังจากนั้นโควิดมาก็ไม่ได้เจออีกเลย
เจอกันก็คือมาอยู่ด้วยกันที่บ้านที่
ที่อุดรธานีหรือว่าที่เมืองไทยอย่างนี้ใช่ไหม

ด้วยสเตรกที่นั่นอีกละครั้ง
แล้วเขามาเพื่อฝากกันสิ
เขาบอกว่าที่เขามาเจอผู้หญิงไม่ได้อยู่ที่บ้าน
ไม่ได้ไม่ได้ไปอยู่กินกันคือผู้หญิงจะพาเที่ยว

อุดรอ่าสกลนครบ้างอุดรธานีบ้างอืม
ไม่ได้อยู่กินกันเป็นฉันสามีภรรยา
แต่ก็เจอเจอกันมีความสัมพันธ์กันนั่นแหละ ค่ะ

พาไปเจอพ่อเจอแม่พาไปที่ทำงานเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยเปิดตัวไหม Uh, heb je gevraagd ook. Uh, zij neemt jou mee naar haar kantoor, naar haar werk. Ja, ja. En ook naar uh, haar familie.
คลอบฟามิลลี่เจออินเด้อดาทเกษียณ
และเขาก็ไปกับคอนโทร์เกว่าในบ้านดุง
ค่ะผู้หญิงสร้างความเชื่อถือให้เขาว่า
พาไปที่ทำงานให้ไปดูที่ทำงานครับ

ครั้งแรกใช่ไหมคะแล้วครั้งที่สองเนี่ยผู้หญิงพาไปเจอครอบครัว
เพื่อสร้างความมั่นใจให้เขา หลังจากนั้นพอเจอสองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปดนะฮะ
ก็ไม่ได้เจออีกเพราะติดโควิดอ่าไม่ใช่ติดโควิดเป็นช่วงโควิด
คุณปีเตอร์ก็เลยไม่ได้มาเมืองไทยใช่ไหม
ก็ต่อเนื่องมาสองพันยี่สิบสามถึงช่วงเวลาเนี้ยไอ้ช่วงเวลาที่ไม่ได้มาเมืองไทยเลยเนี่ย
ผู้หญิงคนนี้ถ้าฟังจากคุณปีเตอร์คือเขาก็พยายามพูดพยายามบอก
เรื่องการสร้างอนาคต ตลอดค่ะ ทรัพย์สินอะไรบ้าง
ที่ว่าต้องต้องขายไปต้องอะไรไปเพื่อจะส่งเงินมาให้กับทาง
บ้าวะเอ่อเอ่อวันเองเบงก์น่าเกิดอยากเก็บดับเน็ต

ต้องกลัวฉันจะคืนให้แน่นอนแล้วก็ผู้หญิงก็เคยโทรไปหาพี่สาวเขาด้วย
ห่มร้องไห้แม่ต้องการผ่าตัดนะต้องการเงินถ้าไม่อย่างนั้นอะ
เรื่องใหญ่แม่จะมีเป็นอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เชื่อ
เอาละนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณปีเตอร์นะฮะแต่ว่าจุดจุด
สุดท้ายเนี่ยมันทำให้เกิดอะไรขึ้นคุณปีเตอร์ถึงรู้แน่ๆว่า
ผู้หญิงคนนี้ที่คุณปีเตอร์ไปบอกว่าโอ้ยเขาเขาหลอกเราแล้วล่ะ
เขาเอาเงินเราไปแล้วล่ะแล้วเราต้องการเงินคืนเราก็หมดเนื้อหมดตัวเหมือนกัน
นำซ้ำในช่วงเวลาที่ผู้หญิงคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณปีเตอร์ ต้องเลิกกับ
ภรรยาที่อยู่ด้วยกันที่ฮอนแลนด์ณขณะนั้นอีกนะฮะ
ก่อนที่จะมาหาคุณกันมาหาทนายโนบิพักครู่เดียวนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อนะครับรวมทั้งเรื่องที่ว่า
ผู้หญิงคนนี้เขาบอกมาแล้วนะ อ่าเขาบอกมาแล้วหลังจากที่คุณปีเตอร์ออกมาร้องเรียนออกมาเมืองไทยแล้วเป็นข่าว
เขาบอกมาแล้วคุณปีเตอร์จะว่ายังไงนะฮะเดี๋ยวอีกสักครู่กลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ เขาไม่ได้มาหาเราซึ่งเขาอยากได้เงินทำไมเขาไม่มาคุยกับเราแล้วมากลางคุยกันว่า เงินจำนวนนี้นะอย่างนี้นะอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะว่า หนูหนูเชื่อว่าหนูไม่ได้
หลอกอยู่แล้วค่ะหน้าที่การงานแล้วก็มี หนูหนูหนูไม่ได้
หลอกที่จะเขาเขาต่างหากที่หลอกหนูอะค่ะ

ตรงนี้ แกก็เลยบอกว่าเออแกก็ถ่ายรูปที่ตรงนี้ไว้แล้วแก
ก็กลับไปบอกว่าถ้าแกกลับไป ไปบ้านแล้วแก
ให้เพราะว่ามันเป็นที่สปกพอไปถามแล้วเป็นที่ส
ปกค่ะ พี่ก็มันซื้อไม่ได้ค่ะ เพราะว่าข้าราชการมันซื้อไม่ได้ อืม

พี่ยอมรับว่าพี่จะเอาเงินไปซื้อนู่นซื้อนั่นตรงนี้นะคะ แต่ไม่ใช่ว่าพี่ไม่ไม่คืนนะคะ พี่คืนค่ะ ค่ะ
แต่แกจะเอามาห้าล้านหกล้านเนี่ยไม่มีค่ะไม่

พี่เนี่ยพอถ้าถ้ารู้ปุ๊บอะแกก็บอกว่าแกจะเคลียร์
กับเมียไทยของแก ก็เมียเมียคนไทยเนี่ยเขาเปิดร้านนวดอะไรอยู่ข้างล่างบ้านค่ะแก
แกบอกว่าแกจะขายบ้านหลังนี้แล้วก็แบ่งเงินขึ้นกับเมียพี่ไทยอย่างเงี้ย
พี่ก็เลยคิดว่าชีวิตหลักจริงของเรามันก็วุ่นวายพอสมควรอยู่แล้ว
อยากจะเอาคนวุ่นวายเข้ามาชีวิตเราทำไมพี่ไม่เคยบอกว่าคุณขายบ้านให้หมดแล้วแกมาอยู่กับฉันเถอะไม่เคย ขอสองหมื่นเนี่ย
โอนให้เราแค่สองพันเนี่ยค่ะแต่ว่าอาจจะ อาจจะทุกเดือนอย่างเช่นก็ต้องทุกเดือนอยู่แล้วเพราะว่า
พอเริ่มคบกันพี่ก็บอกว่าพี่มีหนี้นะอะไรนู่นนี่นั่นเขาบอกเออเดี๋ยวฉันจะทำของให้
จบมาก นี่คือเสียงที่ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะฮะของคุณพัฒน์นะครับท่านผู้ชมครับ
ที่บอกกับทีมข่าวเอาไว้เมื่อสักครู่นี้อย่างที่ฟังนะฮะ
คือทางคุณพัฒน์เนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้หลอกนะ ช่วงที่คบกันเนี่ย
แล้วช่วงโควิดที่ว่าห่างหายไปแล้วคุณปีเตอร์ไม่สามารถเดินทางมาเมืองไทยได้เนี่ย
คือไอ้ที่ต่างที่ส่งเงินมาให้เนี่ยก็ไปดูนะไปไปหาอะไรต่างนานา
แต่สุดท้ายเนี่ยที่เนี่ยมันเป็นที่สอบประกอบมันเลยซื้อไม่ได้
แล้วคุณปีเตอร์เนี่ยส่งเงินมาอะไรมาเนี่ยก็สามแสนห้าแสน
ถ้าอยากได้คืนเนี่ยเดี๋ยวจะคืนให้ เพราะความจริงแล้วคุณพัฒน์เองก็
คุยไปคุยมารู้จักไปรู้จักมาเอ้า มีเมียคนไทยอยู่ที่บ้านที่ฮอลแลนด์อยู่แล้วนี่
แล้วข้างล่างบ้านคุณปีเตอร์ เมียคนไทยก็เปิดร้านนวดไทยอยู่
มันวุ่นวายไปหมดไม่ได้บอกให้เขาขายบ้านเลยเขาไปบอกเขาเดี๋ยวเขาจะขายบ้านแล้วแบ่งเงินกับเมียคนไทยอะไรของเขาเอง
สุดท้ายก็เลยเอ้า แยกกันดีกว่า
หลังจากรู้ข่าวว่าเขานี่โอ้โหแบบ ใช่สะบักสบอมเลยต้องดั้นด้นมาเมืองไทยเพราะว่า
อีกฝั่งนึงเขา จุดสุดท้ายมันอยู่ตรงไหนที่ว่าทำให้เขา
ที่เขารู้ว่าเฮ้ยสงสัยเราเราจะถูกหลอกแล้วเรา
เขาเขาทิ้งเราแล้วหรือว่าอะไรยังไงมันจุดสุดท้ายมันคือวันไหนอะไรยังไง
อืมจุดสุดท้ายก็คือ อ่าวันที่ยี่สิบแปดคลิปสุดท้ายที่ว่าเป็นคลิปเสียง
ที่โทรมาแล้วเขาปฏิเสธทุกอย่าง อ๋อมันจะมีคลิปเสียงอยู่นะ
เดี๋ยวถ้าทีมงานมีเดี๋ยวจะให้คือที่ว่าคุยกันเป็นเสียงโทรศัพท์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วถ้าเป็นที่นี่เป็นบ่ายโมงแล้วที่นู่นเป็นเวลาหกโมงเช้า อืม
เป็นช่วงเช้าเลย อ๋อที่เราให้ดูไปตอนต้นอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองเพลย์เพลย์ แล้วผู้หญิงปฏิเสธทุกอย่างเลย
ไม่รับรู้ทุกอย่างเลย คือพอติดต่อกันมาอ่าไม่ได้มาเมืองไทยแหละ
ใช่ไหมช่วงที่สถานการณ์โควิดก็พยายามติดต่อเลยมาจนสุดท้ายเนี่ยคือคลิปนั้นค่ะ
ค่ะ โทรมาแล้ว อะไรก็ไม่ได้คุยกัน ปีเตอร์ถามเรื่องโฉนดเรื่องอะไรอะ
เขาก็ปฏิเสธหมดเลยทุกอย่างปฏิเสธหมดตอนนั้นอะปีเตอร์แบบเครียดมาก
บอกว่าฉันไม่รู้จะทำไงฉันอยากตายแล้วเขาบอกอย่างนี้แล้วทีนี้
เขาก็เข้ามาหามาคุยด้วยก็เลยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าพอแยกกันไป
เลิกกันไปเนี่ยพี่ลีย่าก็ยังอยู่ที่ฮอนแลนด์ ยังทำงานอยู่ที่นั่น ก็ยังอยู่
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะมี ร้านนวดไทยอยู่ที่นั่น เขาก็เลยมามาบอกว่าเนี่ย
เขาไปเจอเขาเจออย่างนี้มา ค่ะมามาคุยฉันฉันไม่มีใครช่วยฉันแล้ว
อืมเธอพอจะช่วยฉันได้ไหมฉันพูดภาษาไทยก็ไม่ได้อืม
ใช่ไหมคะก็ตอนแรกก็ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะคะ
แล้วทีนี้ก็เลยไปคุยกับพี่สาวเขาว่ามันเกิดเรื่องนี้กับน้องเธอ
เธอรู้ไหมเธอรู้ไหมว่าน้องเธอส่งเงินไปให้ผู้หญิงเยอะมาก
ไม่มีใครรู้เรื่องเลยพี่สาวเขาก็รู้แต่ว่าน้องชายเล่าฟังว่า
อส่งเงินมาซื้อที่ดิน แล้วปลูกบ้าน เอาละทีนี้พี่ลียาก็เลยติดต่อไป
ติดต่อมาก็มาเจอคุณกันจอมพลัง จนคุณปีเตอร์ก็มาเมืองไทยเดี๋ยว ครับ
เดี๋ยวก่อนจะไปตรงคุณกันนะก่อนจะมาตรงพิริยะ ผมขอถามคุณปีเตอร์หน่อย
ถามให้ผมหน่อย คุณพัฒน์เนี่ย แหมตอนนี้เป็นอะไรเป็นอดีตแฟน
หรือเป็นอะไรไม่รู้คุณปีเตอร์บอกไม่รักแล้วใช่ไหม
คือเขาบอกไม่ได้ให้เขาถึงสี่ห้าล้านอย่างที่บอกนะ
ถ้าเกิดเขาจะคืนให้เนี่ยเขาพร้อมคืนให้ สามแสนถึงห้าแสนบาทเนี่ยคุณปีเตอร์จะว่ายังไง เอ่อ Wat zij hebben gezegd. Zij nooit gleich zoveel geld van jou. Zij krijgt geld van jou alleen maar driehonderdduizend of vijfhonderdduizend baht. Wanneer je wil.
คุณปีเตอร์จะว่ายังไงเอ่ออ่า
เขาบอกว่ามันมันไม่ใช่แบบนั้นแล้วมันไม่ใช่เรื่องจริง
แล้วเพราะว่ามันเงินก้อนนี้ที่เขาส่งมา
เขาว่าจะต้องสร้างบ้านสร้างอะไรแล้วมาอยู่ด้วยกันในอนาคตตอนที่เขาเกษียณอายุแล้ว
สิ่งที่เขาต้องการก็คือต้องการเงินคืนทั้งหมดหรือว่าต้องการอะไรยังไงฮะ
เขาบอกว่า แน่นอนฉันต้องการคืนทุกบาททุกสตางค์ในในสลิปเนี่ยที่สี่ล้านกว่าเพราะว่าทุกอย่างมันไม่เป็นความจริงฉันไปถึงบ้านดุงแล้วฉันไปดูด้วยตาของฉันแล้ว
มันไม่มีความจริงแล้วมันไม่มีอะไรเลยเขาต้องการคืนทั้งหมดค่ะ
ที่ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีที่ว่าเคยส่งรูปมาให้ดูใช่ค่ะได้คุยกับเขานะวันนั้นที่ว่าเป็นคลิปที่ว่าล่าสุดที่คุยอะแล้วได้คุยอีกไหมได้เจออีกไหมฮะ
พี่ก็ไปกับเขาเนาะไปถึงบ้านดุงเลย ใช่ไปที่บ้านดุงเลยใช่ค่ะเพราะพี่ก็ไม่รู้เขาก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงย้ายที่ทำงานไปเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วแล้ว ตามคือมาที่เมืองไทยแล้วก็ไปหา ที่ที่ทำงานเขา
คิด ว่ายังอยู่ที่ เดิม ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่เจอเพราะว่าไอ คนที่ทำงานที่นั่นพนักงานที่ทำงานที่นั่นอะหัวหน้าที่นั่นบอกว่าเขาย้ายไปแล้วเมื่อสามปีกว่าแล้ว ไม่ได้คุยไม่ไม่ เจอค่ะไม่เจอแต่ว่า มีอยู่ ค่ะไปเมื่อวัย้ายจากบ้านดุง อุดรธานี ย้ายไป สกลนคร ไปก็เลยไม่เจอ จนถึงวันนี้ก็ยังไม่เจอก็ยังไม่ได้คุย ที่ ที่ ที่ไปกันเมื่อไหร่ฮะที่ไปกันที่ว่าแล้วไม่เจอไปกัน สัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากที่คุณ ปีเตอร์มาเมืองไทย คุณพัฒน์ถ้าเกิดฟังอยู่นะครับ นจันทร์อาทิตย์ที่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ที่ผ่านมา เอง

พอได้รับเรื่องราวได้ฟังเรื่องราวของคุณปีเตอร์เขาแล้วอะ ตอนนั้นเป็นยังไงเชื่อไม่เชื่อยังไง อ่า คือตอนแรกเนี่ยผมฟังเฮ้ยมันจะเป็นไปได้เหรอข้าราชการระดับผู้ใหญ่นะของจังหวัดนะจะมาทำตัวอะไรแบบนี้นะผมก็เลยขอดูก่อนหลักฐานนัดไปคุยเลยนะนัดไปคุยก่อนวันหนึ่งขอดูหลักฐานทั้งหมดผมเห็นหลักฐานแล้วผมตกใจมากเลยนะสิ่งแรกที่ผมถามแบบเฮ้ยอยู่ที่นู่นน่ะผู้หญิงไทยเนี่ยเขาไม่โดนด่าผมมองภาพลักษณ์ของผู้หญิงก่อนอย่างแรกนะ
ผู้หญิงที่ไปอยู่เนี่ยต่างประเทศเนี่ยเรื่องนี้ดังมากในต่างประเทศนะครับนะเรื่องนี้ผู้หญิงเนี่ย ถามว่าผมขอโทษนะขออนุญาตใช้คำแบบชาวบ้านนะผู้หญิงไทยเนี่ยในต่างประเทศเขามองว่าเป็นแมงดาตัว ตืดเลยนะครับจริงเขามองว่าผู้หญิงไทยเนี่ยมาเกาะฝรั่งกินนะครับมาหลอกพอหมดตัวก็ทิ้งดังมาก ตอนเนี้ยดัง เรื่องนี้มันมันไปทั่วยุโรปเลยนะครับมันเป็นข่าวผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยเรื่องนี้เราต้องเริ่มกู้ศักดิ์ศรี
ของผู้หญิงไทยก่อนนะเพราะว่าเนี่ยวันนี้ที่มาตรงนี้นะ ไม่ใช่แค่หลักฐานเขาตรงนี้นะเดี๋ยวมีอีกคนด้วยเดี๋ยวผมพูดให้ฟังแต่ของของพี่ปีเตอร์เนี่ยที่ผมดู เนี่ยมันตลกมากมันย้อนแย้งมากเขาไปตามแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วไม่ใช่บอกว่าไม่มาหาที่ไทยแล้วไม่คุยนะ เขาไปมาแล้วแต่มีโทรศัพท์บอกว่าให้กลับไป ครับอ่า อืม
มีโทรศัพท์ตัวมาเขาบอกให้กลับไปแล้วหลักฐานเนี่ยผมขอบอกนะครับนะฝรั่งเนี่ยเวลาเขาโดนหลอกเขาก็ไม่เจอว่าเขาจะโง่ทั้งหมดนะไม่เห็นหน้าใครหน้าเดี๋ยวก่อนนะไม่เห็นผมเซ็นเซอร์ไว้แล้วผมเซ็นเซอร์ไว้แล้วเซ็นเซอร์ไว้แล้วเขาก็ไม่ได้โง่นะครับเขาวีดีโอคอร์เนี่ยเขาอัดไว้หมดนะตอนที่คุยกับคุ

พอมาอีกคลิปหนึ่งผ่านไป สามสัปดาห์เขาติดต่อไม่ได้เขาติดต่อไปกลายเป็นว่าพูดถึงเรื่องอะไร มันคืออะไร ผมถามว่าไอ้คนในคลิปเนี่ยหน้าตามันเหมือนกัน อืม

อันนี้คือ ภาพที่เขาส่งให้ว่ามันเป็น โฉนดบ้าน แปลน ต่าง พี่พี่ อ๋อ อัน อันเนี้ย ค่ะ
เป็นพื้นที่บ้านแล้วก็สร้างบ้านทุกอย่างค่ะ
ปีเตอร์เขาเลยเชื่อไงว่ามันมีบ้านอยู่จ
แล้วเขาไปดูเนี่ยนะ มันเป็นที่เปล่าไม่มีอะไรเลยแล้วมันไม่ใช่ของเขา
ก็เมื่อกี้เขาบอกเองไม่ใช่ว่าที่สปกซื้อไม่ได้

แล้วทำไมในคลิปถึงบอกว่า มีโฉนดอยู่ที่ฉันแล้วอะ
คือเคยคุยเคยพูดเคยส่งภาพแปลนบ้านอะไรต่างนานามาให้คุณปีเตอร์

ผมบอกไว้เลยนะครับคุณเป็นข้าราชการระดับสูงอะ
คุณทำอะไรก็ต้องมีอะไรที่มันอิงคำพูดของคุณ

ถ้าคุณยิ่งไปแบบนี้นะลูกปฏิเสธแบบนี้นะ

คุณบอกว่าโอนมาขอตังค์สองหมื่นได้มาสองพัน

ตกลงอย่างนี้ให้โดยเสน่หาหรือเปล่า
ก็เขาเป็นแฟนกันนี่

สดสดก่อนที่จะเข้ารายการเนี่ยตายแล้ว

พักกันครู่เดียวครับท่านผู้ชมครับ
คุณกันครับตกลง เห็นบอกยังไงไม่ใช่คุณปีเตอร์คนเดียวเหรอ
หรือยังไงคุณปีเตอร์เรื่องหลักถงหลักฐาน
เมื่อกี้เดี๋ยวก่อนมาผมคาไอ้สองหมื่นได้สองพันเลย ผม ติดเลยคือ คือ คุณพัฒน์เนี่ยเขาบอกว่า
คุณปีเตอร์ไม่ได้ให้อะไรเยอะแยะหรอกบางทีขอสองหมื่นให้แค่สองพัน
นี่ผมบอกให้นะอันเนี้ยนะอันนี้คือแสนห้านะครับนะ
ผมลงไว้ในเฟสผมนะแสนห้า อันเนี้ย นี่สองพันเหรอนี่สองพันเหรอ
นี่ แค่หนึ่งในสลิปนะ นี่แค่หนึ่งในสลิปนะครับ แล้ว หนึ่งใน อ่า แต่สลิป ทุกทุกครั้งเนี่ยเขามีหมดเลยใช่ไหม
เนี่ยนี่คือคุณดูเขารวมใส่ไฟล์ พี ดี เอฟ ไว้อะมีเป็นร้อยสลิป
คือคุณปีเตอร์เขาเก็บไว้หมด เพราะมัน มีเพราะมันเป็นหลักฐานสองพันได้ไหมล่ะแบบนี้
มันเป็นหลักฐาน ในแอปอะไรของเขาอยู่แล้ว มันเป็นหลักฐานเยอะมาก
ผมดูแล้วชื่อโอนเข้ามันเป็นชื่อเขาด้วย คือท่านผู้ชมอาจจะเอ้า
แล้วไม่มีสลงสลิปอะไรเยอะแยะคือถ้าฟังจากพี่ลีย่าที่คุยกับคุณปีเตอร์ให้ฟังเนี่ยนะฮะ
ตอนที่มาเมืองไทยเนี่ยแรกแรกที่เจอกันเนี่ย อ่า
คุณพัฒน์ ให้คุณปีเตอร์ไปเปิดบัญชีธนาคารในเมืองไทยเอาไว้
แล้วก็มีแอปพลิเคชัน ถึงเวลาคุณปีเตอร์ทำงานที่ฮอลแลนด์
เวลาโอนเงินมาให้คุณพัฒน์เนี่ยเดี๋ยวจะไม่ไว้ใจกัน
จะหาว่าแหมมามาหลอกมาเหลิกก็ให้โอนเงินเข้าบัญชีตัวเอง อ่าไม่บัญช
บัญชีของของเขาเองนะครับตัวผู้หญิงเองนะ
แล้วแล้วมันก็มีบัญชีของคุณปีเตอร์เองด้วย มีด้วย

ซึ่งบัญชีตรงนี้เนี่ยบัญชีนี้เนี่ย
เหมือนกับโอนมาเข้าบัญชีตัวเองที่เมืองไทย
ชื่อปีเตอร์เองนี่แหละจะได้ไว้ใจ
แต่ถึงเวลาเนี่ยคุณพัฒน์คุณปีเตอร์บอกว่าคุณพัฒน์ก็มาบอกให้คุณปีเตอร์เนี่ย
โอนเงินออกมาให้หน่อยโอนเงินออกมาให้หน่อย
สุดท้ายมันก็ไปที่คุณพัฒน์อยู่ดี
อันนี้ตามที่คุณปีเตอร์เขาบอกนะคุณพัฒน์มีอะไรอยากชี้แจง
อยากจะพูดจะคุยกันเนี่ย รับโทรศัพท์แล้วคุยกันได้เลยนะฮะ
ยินดีนะครับ ทุกอย่างมัน มันพูดมันอิงกันด้วย อ่า

จะยังไงต่อคือจะช่วยเขายังไงต่อ
คือตอนนี้ผมพาไปที่กระทรวงมหาดไทยนะครับ
พาไปหาท่านรัฐมนตรีช่วยท่านนฤทธิ์นะครับขำนุรักษ์นะครับ
ไปยื่นหนังสือให้ท่านแล้วท่านตอนนี้สั่งการไปแล้ว
ตรวจสอบนะเรื่องจริยธรรมก่อน
แต่วันนี้ก่อนเข้ารายการมันมีอะไรที่มันน่าเซอร์ไพรส์รู้ไหมพี่อุ๋ย

คือในช่วงย้อนกลับไปก็บอกโควิดมาเจอไม่ได้ใช่ไหม

ปีหกสอง คุณคบกันตั้งแต่ปีหกศูนย์ ถูกไหมอืม อืมค่ะ
มาหาผมเนี่ยภาพคือปีหกสองเนี่ยคุณดูตรงที่วงกลมปีหกสอง
รั่งคนนี้ชื่อโจดี้เป็นคนอเมริกา

บอกว่าผมดูข่าวต่างประเทศ ผมก็โดนเหมือนกัน ผม อุ้ยตา แล้วแล้ว ผู้หญิง
ผู้หญิงชุดดำนั่น นั่นแหละครับนี่คือคนที่คบกับปีเตอร์ในเวลาเดียวกัน
ใช่ไหม โอ้โหนี่ไปทั้งอเมริกาไปทั้งยุโรปนะครับ
นี่ต้องเมื่อกี้ผมแอบถามปีเตอร์หลังไมค์ว่า
คุณได้ไปแช่แช่ให้ปลากัดเท้าแบบเขาหรือเปล่านะ
เพราะว่าจากที่ผมดูเนี่ยอันเนี้ย ปีเตอร์เห็นเนี่ยเนี่ยต้องถามความรู้สึกปีเตอร์นะรู้สึก ยังไง คุณคุณปีเตอร์เพิ่งคุณปีเตอร์เพิ่งรู้ใช่ไหมเรา ถาม ถามคุณปีเตอร์คุณปีเตอร์เพิ่งรู้ใช่ไหมว่า ถามคุณปี เตอร์หน่อยคุณปีเตอร์รู้สึกยังไง
อันนี้คือภาพที่คุณพัฒน์เขาเคยเจอผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาเคยเขาเคยมาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็เนี่ยฮะมามาเจอเจอกับกับคุณพัฒน์ Jij, jij, jij weet helemaal niet, zij hebben andere man. Totaal niet, nee. เขา

เขาที่เขารู้อะคือตอนที่ไปบ้านดุงเพราะ เขาได้ยินมามีหลายคนที่บอกว่าเออเขามีแฟนหลายคน
ก็ยังแบบแคลงใจอยู่แต่ที่เขาเห็นแน่แน่น่ะคือตอนเนี้ยที่เขาเห็นรูปน่ะ
เขามั่นใจเลยว่าเขาผู้หญิงมีคนอื่นซ้อนเขา เขาตกใจ ข้อมูลนะ

ผมนึกว่าโลกคู่ขนานเขาบอกว่าคุณโจดี้เนี่ยคบกับ สี่ปีเหมือนกัน
ปี แล้วให้โอนซื้อที่ดินปลูกบ้านชื่อร่วมกับโจดี้เหมือนกัน อุ๊ย
แล้วคุณโจดี้บอกว่าผมโอนไปให้อีกสองล้าน จริงผมว่านึกมันเป็นโลกคู่ขนานอีกอันหนึ่ง มัน เฮ้ย เออ
มันแปลกมากนะและอีกอย่างหนึ่งที่ผม สงสัยเนี่ยคือเขาเป็นข้าราชการครับ
หรือเขาเป็นไกด์ ใช่ผมนึกว่าข้าราชการหรือเป็นไกด์นำเที่ยว ทำงานอบจ
ทำไมฮะ เพราะเนี่ยฝรั่งแฟนที่เขามาเนี่ยพาไปที่ต่างๆหมดเลย
ไม่ได้พาไปบ้านตัวเองพาไปนู่นไปนี่ เนี่ยอยู่โควิดมาไม่ได้แต่พาอีกท่านหนึ่งเที่ยวอยู่ อุ้ย
ทนายโนบิอย่างนี้เนี่ยถือว่ายังไงฮะเขาถ้าเขาจะบอกว่าเอาก็คุยกันเองไง
แฟนกันคบกันโอนเงินให้กัน คือถ้าหากฟังจากเรื่องของคุณปีเตอร์แล้วเนี่ย
แล้วก็แถมมีอีกท่านหนึ่งเข้ามาโดยพฤติการเนี่ยเฮ้ยทำไมมันใกล้เคียงกัน
และถ้าหากข้อเท็จจริงเนี่ยมันเป็นในลักษณะเดียวกันเนี่ย มันจะเรียกว่าความรักหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าหากว่าคุณมีเจตนาโดยทุจริตนะครับคือเจตนาไม่บริสุทธิ์แหละ
มีการที่จะใช้กลอุบายปกปิดข้อความอะไรก็แล้วแต่จนทำให้บุคคลอื่น
ก็คือ ชาวต่างชาติที่หลงเชื่อเนี่ยนะครับได้ไปซึ่งทรัพย์สินเนี่ย
ลักษณะแบบนี้ก็จะมีความผิดฐานฉ้อโกงได้นะครับ
ถ้าข้อเท็จจริงเป็นอย่างนั้นนะครับถ้ารับฟังว่าอย่างนั้นนะครับก็
ก็แน่นอนหลอกไปกี่ครั้งก็หนึ่งครั้งจำคุกไม่เกินสามปี
ทีนี้อย่าลืมนะครับว่าคุณปีเตอร์เนี่ยเขาไม่ได้โง่ครับ
ข้อมูลการแชททั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ย
นั่นคือปึ๊กหนึ่งคืออยู่ในนี้ เก็บไว้หมด

อย่าลืมว่าโปรแกรมแชทมันสามารถบันทึกข้อมูลไว้ทั้งหมดนะครับ
แล้วนะครับทั้งแชทผ่านโปรแกรมทั้งแอปพลิเคชัน ไลน์ เนี่ยนะ อืม
มันมีหมดนะครับข้อมูลต่างที่คุณพูดไว้ว่า
อย่างนู้นอย่างนี้เอกสารต่างๆที่ส่งไป
อย่าลืมครับว่ากรรมเป็นเครื่องชี้เจตนานะฮะ
การที่คุณแจ้งบอกว่าคุณอยากมีชีวิตร่วมกันก็ดี
หรือหลักฐานการบอกว่ามีโฉนดที่ดินเอกสารสิทธิ์ต่างๆหรือแบบบ้าน
คุณบอกว่าคุณได้เงินไป สามถึงห้าแสน
แต่ดูจากแชทข้อความนะครับ
แล้วก็สลิปการโอนที่เกี่ยวเรื่องเฉพาะเรื่องบ้านนะ
ยังไม่รวมเกี่ยวกับเรื่องเงินที่ให้เป็นรายเดือนต่างนะครับ
มันไม่ใช่แค่สองแสนสามแสนสี่แสนห้าแสน
ซื้อที่ดินก็สี่แสนแล้วนะครับ
โอนไปทำเรื่องการกู้บ้านอีกเนี่ย
มี สองแสนห้า สองแสนห้า โอนไปเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างน้ำไฟอีกแสน
คือเอาเป็นว่าเขามีหลักฐานยืนยันชัดเจนว่าเขาโอนมาเยอะ
แค่ รวมๆอยู่เนี่ยมันมันเกินห้าแสนครับ เยอะมากค่ะ

ตามข้อมูลที่มีอยู่ตอนนี้คือสี่ล้านเจ็ดแสน
ทีนี้ คุณกันเมื่อวานนี้ที่ไปกระทรวงมหาดไทยเนี่ย
เอาละอันนั้นคือทางวินัยเพราะว่าเขาทำงานอยู่ที่อบจ.
ที่สกลนครใช่ไหมฮะแล้ว

คือตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยที่ประสานทนายโนบิเข้ามาเนี่ย
ทนายโนบิเนี่ย ภาคอีสานเนี่ยเขาทำงานช่วยเหลือสังคมอยู่แล้ว นะ ครับ
ทนายโนบิเนี่ยก็เดี๋ยวจะดูแลทางด้านคดีให้นะครับ
แล้วก็ทางสภเนี่ยที่ดูแลเนี่ยเดี๋ยวผมจะประสานเข้าไปด้วย

แจ้งความแล้ว ตอนนี้แจ้งความ แจ้งแล้วเหรอฮะ แจ้งที่ไหนฮะ ที่สภบ้านดุง
แล้วเดี๋ยวจะติดตามเรื่อง ของความรวดเร็วด้วย อ่าครับ ข้อหาอะไร
คือตอนนี้เราเรามีการแจ้งความกับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเนี่ย
ในลักษณะของตามข้อที่จริงนี่เลยว่ามีการแสดงข้อความที่ไม่ตรง
แต่ความเป็นจริงแล้วได้ไปซึ่งทรัพย์สินนะครับ
ส่วนข้อหาไหนเนี่ยเป็นพนักงานสอบสวนเป็นคนตั้งเองแต่ว่าไม่เป็นไร
แต่ถ้าเกิดว่าทางพนักงานสอบสวนงานเยอะนะครับ
ผมมั่นใจในพยานหลักฐานนะผมฟ้องตรงก็ได้ผมไม่กังวลเลย
อันนี้คือเพื่อจะเรียกเงินคืนทั้งหมดอย่างที่คุณปีเตอร์บอก
ต้องการเงินคืนทั้งหมดที่ที่ให้ไปอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ค่ะ แล้วไม่

ทางเรานะ ทางคุณโจดี้เนี่ย ครับ

ผมบอกเลยนะเรื่องนี้เนี่ยถ้าเป็นหน่วยงานราชการผมอยากจะฝากบอกหน่อย

ประสานไปที่หน่วยงานราชการประสานไปถึงผู้ใหญ่ของจังหวัดเลยนะ

ถ้าท่านเป็นแม่ของเมืองแล้วท่านไม่มีอำนาจจะทำผมถามว่าแล้วใครจะทำเรื่องนี้

ผมต้องเลยต้องมามหาดไทยนี่ฮะอย่าปกป้องกันนะว่ากันไปตามถูกตามผิด

ประเทศไทยเนี่ยจะยิ่งเสื่อมเสีย
ผมประเทศไทยยิ่งเสื่อมเสียถ้าเราผิดเราบอกเฮ้ยเรายื่นรับอกเราพร้อมที่จะช่วยเหลือ
เหมือนที่พวกเราออกมาวันนี้ ให้ต่างชาติเขาเห็นว่า อ่า
มันมีคนที่พร้อมจะช่วยชาวต่างชาติที่ถูกกระทำแบบนี้อยู่นะครับ
ผมถามล่าสุดไปยังนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครนะฮะ อ่า
ท่านนายกชูพงศ์คำจวงบอกกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่าทราบเรื่องแล้ว
แต่ถือว่าเป็นเรื่องส่วนบุคคล เป็นหน้าที่ของตำรวจกับอายการในการไปพิสูจน์ข้อกล่าวหากัน
เพราะว่าถือว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาก็ถูกกล่าวหาอันนี้เป็นฝั่งผู้กล่าวหา
ซึ่งมันจะไปสิ้นสุดที่ศาลเป็นผู้ตัดสิน ทางอบจสกลนครคงไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว
ทำได้ก็คือว่ากล่าวตักเตือนและตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบเรื่องทางจริยธรรม
ให้ใครออกจากราชการได้เนี่ยข้อหาเดียวคือเรื่องของการ
ช่อกงเงินรัฐ แต่นี่เป็นเรื่องของการส่วนบุคคลอ่าจะไปหลอก
กลวงอะไรยังไงที่ไปแจ้งข้อหากันอันนี้ทางอบจบอกมานะฮะ อ้าว สุดท้ายคือทางคุณกันทางมหาดไทยไปยื่นให้แล้วทางคดีก็คือไปยื่นทางแจ้งความทางส ภสภบ้านดุงนะ เดี๋ยวผมขอทางนี้นิดนึง สภ.บ้านดุงครับ
ถามคุณปีเตอร์ให้หน่อย ถ้ามีอะไรอยากฝากบอกถึงเขาเนี่ยคือทุกวันนี้ยังรักเขาอยู่ไหมเนี่ยหรือว่ายังไง
นูแฮวเยอร์นอคฮาว์ฟันฮา
แกแกบอกว่าความรู้สึกดีๆมันไม่มีแล้วแล้วความรักมันก็ไม่มีแล้วเพราะโดนความไว้ใจมันก็ไม่มีเพราะเขาหลอกลวงมากมันเป็นอะไรที่เขารับไม่ได้
แล้วมารู้เพิ่มเรื่องที่ว่าเนี่ยมีคนเนี่ยเขาบอกเขาถูกหลอกอีกครบซ้อนอีกเนี่ยรู้สึกยังไงฮะเนี่ย
ผมคิดสิเก็บสนใจหวานตอนนี้น่ะนะครับ
บอกว่าเขารู้สึกไม่ดีเอามามากไม่โอเคแล้วเขารู้สึกว่ามันมันโกรธมากในการกระทำในครั้งนี้
ครับ ค่ะ เวลาผมหมดจริงๆคุณกันทิ้งท้าย
ผมอยากจะฝากบอกแล้วกันนะครับนะเรื่องนี้เน้นเลยนะครับมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัว
มันเป็นเรื่องภาพลักษณ์ของคนไทยทั่วโลก ผมถามว่าถ้าวันนี้คนไทยเนี่ยมันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นไปแล้ว
เราไม่ออกมาช่วยเหลือกันเนี่ยคนไทยที่อยู่ต่างประเทศจะถูกตาหน้ายังไงครับ
นี่มันคือภาพลักษณ์ของประเทศ วันนี้นะครับใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ออกมาช่วยกันนะครับ
แล้วก็อย่าคิดว่าต่างชาติเขาโง่เสมอไปนะครับ ส่วนคุณพัฒน์คุณกันบอกว่าให้เวลาอีกสองวันใช่ไหมเมื่อวานให้สามวัน
อีกสอง วันถ้าไม่ ออกมา สามวันตอนนี้ให้เวลาเหลือสองวันนะครับนะคลิปทั้งหมดที่ผมมี นะครับ ครับ
ถ้าสองวันท่านไม่จัดการอะไรท่านบอกท่านติดต่อไม่ได้ นะผมจะเอาคลิปนี้เปิดเผยทั้งหมดนะครับ ครับ อ่า
เอาละครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมิขอบคุณทุกคนจริงๆฮะขอบคุณทุกท่านนะฮะขอบ
คุณนะฮะท่านผู้ชมครับพบกันใหม่บ่ายสามครึ่งเนี่ยคือวันที่สองนะฮะกุมภาพันธ์นะครับ
แต่พรุ่งนี้พบกันหลังจบไทยรัฐนิวโชว์นะครับส่วนวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมง